ท่านผู้ชมครับถ้าท่านเจอการรีดไถของเจ้าหน้าที่
ท่านอย่าไปยอม ถ้ากลัวอันตรายเอาละยอมให้เราปลอดภัยก่อน
จ่ายเงินจ่ายทองอะไรไปเนี่ยแล้วท่านมาร้องเรียน
จะผ่านสื่อที่ไหนก็ได้เดี๋ยวนี้สื่อเยอะแยะไปหมด
โอ้โหค่ะแล้วสื่อตามให้ค่ะ ทุกสื่อนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นเรา
เป็นไทยรัฐทีวีเป็นไทยรัฐออนไลน์อะไรเท่านั้นสื่อที่ไหนก็ได้นะครับ
เพราะไม่อย่างนั้นคนผิดจะลอยนวลแล้วก็จะทำอยู่เรื่อย
เขาจะไม่เข็ดใช่มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะ สามีเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรม
ภรรยาเขาเป็นคนต่างด้าวนะถูกตำรวจชุดหนึ่งดักตรวจค้น
ตรวจจับแล้วก็รีดไถเงินเสียเงินไปสาม
แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ยอมนะฮะโอ้โหกลายเป็นว่ามีนักการเมืองท้องถิ่น
เป็นอดีตนะจะมาขอเคลียร์นู่นนี่นั่นอะไร
ตอนนี้ตำรวจระดับบัญชาการภาคเนี่ยเขาทราบเรื่องแล้วเขามาไล่ให้
ไปดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะครับที่เขามีเป็นหลักฐานจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะ ไม่ใช่หนูก็ถ่ายไว้ไงคะ คุณจะถ่ายหาเรื่องนี้อย่างไร งั้นบ่ช่วยแล้ว เนี่ยคุณจะโดนเนี่ยเลยอะผมจะเล่นไงนี่ ไม่ ไม่ใช่เมื่อ
นี่ฮะ ยังโชคดีเขาถ่ายได้หน่อยนึง ใช่ไหมถ้าถ่ายไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห ค่ะ ใช่
มันก็ยังพอมีหลักฐานบ้างเนาะอันนี้ ไม่งั้นเลยยุ่งเลยนะครับ

สืบเนื่องมาจากนายฐานพลอายุสี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านอาหารในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ได้เอาคลิปนี้มาโพสต์ระบายความคับแค้นใจ
บอกว่าภรรยาของเขาชื่อพิมชนกอายุยี่สิบสองซึ่งเป็นคนต่างด้าว
แล้วก็ลูกชายอายุหนึ่งขวบสิบเดือนกับคนในหมู่บ้านอีกสามคน
รวมเป็นห้าคนในรถคันนี้ฮะห้าคนผู้ใหญ่สามเด็กสอง
ระหว่างทางเนี่ยถูกตำรวจโรงพักแห่งหนึ่งในอำเภอแม่อายที่จังหวัดเชียงใหม่สกัดจับ
ตอนนั้นกำลังเดินทางกลับจากไปงานแต่งงานของญาติที่หมู่บ้านโป่งงา
ตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่ามีตำรวจหลายนายมาดักอยู่ระหว่างทางมาโบกรถให้หยุด
แล้วให้ลงจากรถเพื่อตรวจค้นและตรวจปัสสาวะ
แต่ตรวจแล้วนะจะตรวจค้นในรถตามร่างกายหรือว่าตรวจปัสสาวะ ไม่มีสารเสพติด
แล้วก็ขอตรวจบัตรประชาชนทีนี้พอพบว่านางพิมชนกภรรยาของเขาเป็นคนต่างด้าว
แต่ว่าไม่ได้พกบัตรต่างด้าวมา ก็เลยถูกจับตัวขึ้นรถตำรวจเลย
ก็เอาคนอื่นไปด้วยนะรวมหมดแล้วห้าคนเนี่ยพาไป
แต่ไม่ได้พาไปโรงพักฮะพาไปบนดอยแห่งหนึ่งฮะเป็นป่าบนดอยนะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อหาว่าเป็นชาวต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
ภรรยาเขาก็โวยวายว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่พาหนูไปโรงพักอะ
ตำรวจก็อ่างั้นพาไปโรงพักก็ได้แต่ไม่ได้พาไปสถานีตำรวจนะครับ
พาไปป้อมตำรวจนะฮะป้อมตำรวจแห่งหนึ่งในตะบนแม่สาว
แล้วตรงจุดนั้นไม่ยอมให้ภรรยาของเขากับลูกชายวัยสิบขวบสิบเดือน
นนมกินอะไรเลย แล้วเรียกเงินเรียกเงินครั้งแรกหนึ่งแสนบาท
แล้วเพิ่มไปเพิ่มไปจนเป็นห้าแสนบาท
หลังจากที่แบบถามไปถามมาเค้นไปเค้นมาแล้วรู้ว่า
สามีของนางพิมชนกเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร
โอ้โหทีนี้เลยเรียกเยอะเลยอะ

นี่ฮะภรรยาของเขาก็กลัวว่าจะมีอันตรายก็ยอม
ก็ไปกดมาแปดหมื่นบาทกดสี่ครั้งนะฮะ ครั้งแรกแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
หมื่นสามหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเนี่ยรวมแล้วแปดหมื่น
แต่ไม่พออีกนะ โอนเข้าบัญชีของคนอื่นอีกสองครั้ง
มาตรวจสอบตอนหลังนะท่านผู้ชมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วผู้ใหญ่บ้านถึงเบิกเงินไปให้ตำรวจชุดนั้น
หกหมื่นบาทครั้งแรกเนี่ยโอนไปห้าหมื่นครั้งที่สองโอนหนึ่งหมื่น
รวมแล้วนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทแล้วนะ อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นนะ
ในวันที่สามกุมภาพันธ์ ระหว่างนั้น มีผู้ใหญ่บ้านหญิงคนหนึ่งนะครับ
เขาเรียกว่าแม่หลวงใช่ไหมคนภาคเหนือแถวนั้นเรียกแม่หลวงเชียงใหม่เนี่ย
เป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงอาสาเข้ามาช่วยเหลือ ออกเงินให้ก่อนหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
รวมกับยอดที่ไปกดไปโอนในครั้งแรกอีกหนึ่งแสนสี่เท่ากับว่าให้ตำรวจไปสามแสน
คือพอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแทนที่แม่หลวงผู้ใหญ่บ้านหญิงจะเฮ้ยไม่ได้ไม่ยอม
อย่างนี้ต้องไปร้องเรียนแจ้งความแต่กลับมาแบบเอางี้เดี๋ยวช่วยออกเงินให้ก่อนแสนหก
เขาจะเอาใช่ไหมห้าแสนเหรอเอาเป็นว่าเราให้เขาไปแล้วแสนสี่ให้อีกแสนหกก็แล้วกัน
รวมเป็นสามแสน เดี๋ยวออกเงินให้ก่อน เนี่ยฮะ สามีของหญิงชาวต่างด้าวคนนี้เลยบอกว่า
แม่หลวงคนนี้เขาหวังดีจริงหรือเปล่า หรือยังไงเนี่ยนะสุดท้ายแล้วเขาก็ได้รับการปล่อยตัวนะครับตอนสองทุ่ม
ของวันที่สามกุมภาพันธ์หลังจากที่ถูกจับกันไปตั้งแต่บ่ายสองโมง ก็สามแสนนึกว่าจบไปแล้วนะสามกุมภาพันธ์นะ
ไม่จบค่ะ ผ่านมาหนึ่งเดือน ไอ้กลุ่มเดิมเนี่ย มันโทรมา โทรมาขู่ให้จ่ายเงินอีก ต้องโอนโอนเงินให้อีกสองครั้งนะฮะครั้งแรกเนี่ยปลายเดือนกุมภาพันธ์โอนไปให้
ผู้ใหญ่บ้านบอกโอนให้ก่อนอีกแสนหกแล้วมาเอาไปอีกเนี่ยฮะอีกอ่า
แปดหมื่นเนี่ย รวมรวมแล้วก็โอ้โหหลายแสนอะ นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะฮะสำหรับผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ที่ถูกดักตรวจจับในวันนั้น หนูก็โวยวายว่าเออ ทำไมไม่พาไปที่

เลี้ยวรถกลับมาแล้วก็พาไปในป่าตามคลิปค่ะ

ก็เลยแบบเขาก็พาไปพาไปที่ป้อม

พาต่างด้าวให้ที่ซุกซ่อน

เอาเป็นว่ารวมแล้วเนี่ยเสียเงินไป
แสนกว่านะฮะรวมแล้วเนี่ยนะครับ

นายฐานพลแล้วก็นางพิมชนก
สองสามีภรรยาที่ตกเป็นเหยื่อรีดไถนะครับ

ที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือดูแลพื้นที่เชียงใหม่

ที่ไปยื่นตรวจสอบกรณีนี้ไว้
ที่ภรรยาถูกอุ้มไปรีดเงิน
แสนกว่าบาทแล้วก็ขอความคุ้มครอง
ดูแลความปลอดภัยคนในครอบครัวด้วย

ไม่มีสัญชาติไทยติดตัวไปด้วยนะครับ

กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่แล้ว

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ให้ข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับ

มาร่วมการสอบปากคำด้วย

ที่กำลังให้ข้อมูลกับตำรวจ

ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ

เขาบอกว่าเขาเป็นอดีตนายกเทศบาลแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอแม่อาย

รับเงินคืนจากตำรวจชุดรีดไถ

เรียบร้อยแล้วที่ไอ้ที่อีกแสนหกน่ะเขาจะยกให้คุณหมดเลยคุณพอใจไหมแค่เนี้ย อ๋อสามแสนสามแสนเงินผมครับอาจารย์ เนี่ยถ้าเป็นสามแสนก็เป็นเงินคุณเขาบอกว่าเขาจะยอมเลิกแต่คุณพูดมาเขาก็คุณพูดมาเขาก็จะรับฟัง ครับเพราะผมสรุปแล้วว่าเงินสามแสนเนี่ยคุณไม่ได้ลงทุนอะไรเลยตำรวจไง อ๋อ ครับ ใช่ใช่

รวจมันผมออกไป คือก็คือตำรวจไอ้พวกนี้เขามาขอร้องว่าตอนที่รู้จักกันผมเป็นนายก เขาก็บอกว่าครอบครัวเขาก็เดือดร้อนเลยผมไม่รู้ตอนนี้คุณก็ต้องขอความเห็นใจจากไม่กี้แหละ น่าจะไม่กี้จะเอาเท่าไหร่เขาเขาต้องรอคำตอบอยู่ครับ ไม่ไม่ไม่ขอ

ถ้าสามแสนเงินของผมบอกเขาเงินผมสามแสนผมผมก็ได้อยู่

ไหมมึงมีน้ำใจไหม แต่เขามีน้ำใจไหมเงินสามแสน
เรื่องของผม เออแล้ว
ตำรวจเขามีน้ำใจให้ผมมากมายแล้ว ผมเสียหาย

สอง เออค่ะ ต้องไปถามแม่หลวงเลยนะเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยเนี่ย

แม่หลวงผู้ใหญ่บ้านหญิงกับตำรวจ

คุณเป็นผู้ใหญ่บ้านคุณต้องดูแลทุกสุขเขา
ใช่ดันมาเออเดี๋ยว โอนเงิน ให้ก่อน ต้องพา เขาไปแจ้งความ

แล้วก็มีอดีตนายกเทศบาลแห่งหนึ่ง

พัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราครับท่านผู้ชมครับ
ไปคุยกับนายธนพลนะฮะสามีของผู้หญิงที่ถูกอุ้มรีดไถเงินเนี่ย
บอกว่าหลังจากรู้เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้เป็นห่วงมากคือลูกกับเมียกลัวว่าจะมีอันตราย
ก็โทรศัพท์ไปขอต่อรองกับตำรวจชุดจับกลุ่ม
ขอให้ลูกเนี่ยได้กินนมหน่อยได้ไหมวันเกิดเหตุสามมีนาคม ค่ะ
ที่ถูกจับตั้งแต่บ่ายสองแล้วเด็กขวบเศษไม่ได้กินนมเลย
แต่ตำรวจชุดนั้นไม่ยอมแล้วไม่ต่อรองอะไรทั้งสิ้น
บอกว่าต้องให้เมียเขาไปกดเงินให้อย่างเดียว

หลังจากนั้นยังมีคนที่บอกว่าเป็นทีมงานของตำรวจ
โทรมาข่มขู่ให้โอนเงินให้อีก
บอกให้โอนเงินให้อ้างว่าจะเอาไปคืนคนช่วยจ่ายเงิน
ที่ตำรวจเรียกแล้วจ่ายให้ไปก่อน
หลังจากนั้นก็เลยต้องมาร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พอมาร้องเรียนก็มีคนพยายามติดต่อมาหา
รวมทั้งตำรวจชุดจับกลุ่มชุดนั้นด้วย
ที่ติดต่อมาแบบท่าทีเปลี่ยนไป
จะขอคืนเงินทั้งหมดแล้วจะมอบเงิน
ค่าเยียวยาค่าเสียหายให้อีกแลกกับการถอนแจ้งความแล้วถอนเรื่องร้องเรียน
แต่ว่าคุณธนพลเขาไม่ยอม
เกิดยอมพวกนี้แล้วใครจะไปรับประกัน
เขายืนยันว่าจะดำเนินคดีเรื่องนี้อย่างเต็มที่

ไม่ทราบกันเพราะว่าไอ้
เท่ากับว่านะฮะดูแล้วมันก็จะมีอยู่สามส่วนหลักในคดีอุ้มรีดไถครั้งนี้นะครับ
หนึ่งก็คือตำรวจสองผู้หญิงที่อ้างตัวเป็นแม่หลวงเป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงมาจ่ายเงินให้ก่อน
เพื่อจะได้ปล่อยตัวกันเนี่ยตรงนี้ทางคุณธนพลที่เขาบอกคุณวิรพัฒน์เขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก
แต่ว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องของสำนวนคดีหรืออะไรยังไงก็ได้
สามก็คืออดีตนายกเทศบาลแห่งหนึ่งที่โทรมาเคลียร์ในสายโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้
ต้องไปไล่ดูว่าเขามีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันยังไงหรือเปล่า
ใช่ ตำรวจนี่เป็นตำรวจจริงไหมหรืออ้างตัวเป็นตำรวจ
แต่ตำรวจชุดจับชุดรีดเนี่ย จริงแน่นอนแล้วล่ะฮะ
เพราะตอนนี้มีคำสั่งย้ายแล้วนะครับใช่ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วก็สอบสวน
พร้อมกับสั่งย้ายตำรวจชุดที่ไปจับเขาแล้วนะครับ
ก็มีร้อยตำรวจเอกนรทิพย์หลิ่งห้า
รองสารวัตรปราบรามสพชัยปราการที่จังหวัดเชียงใหม่
กับพวกรวมเจ็ดคนอยู่ชัยปราการ

ชัยปราการเจ็ดคนนะครับตอนนี้ให้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติราชการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ให้มาภายในวันนี้เลยนะครับ
แล้วให้มารายงานตัวตั้งแต่ภายในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ซึ่งทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
การกระทำแบบนี้เป็นความผิดร้ายแรงขอให้ประชาชนเชื่อมั่นขอให้ผู้เสียหายเชื่อมั่น
ว่าตำรวจจะดำเนินการให้อย่างเต็มที่ใครผิดจะถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญา
เมื่อเมื่อปรากฏข้อมูลชัดเจนตามนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนในทางราชการที่เราต้องปฏิบัติก็คือหนึ่ง
วันนี้ผมมีคำสั่งเรียกตัวมาประจำสำนักศูนย์สปกพจเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีการออกคำสั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
วินัยร้ายแรงเนี่ยโทษของมันเนี่ยถ้ามีความผิดก็จะปลดออกไล่ออก
ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าเราจะดำเนินการเป็นไปตามข้อเท็จจริงตรงไปตรงมา
ไม่มีการช่วยเหลือผู้ใดอย่างไรทั้งสิ้น
นี่ฮะถ้าเกิดมีการ
ถูกอุ้มรีดรีดไถไม่เป็นธรรมอย่างนี้
ท่านหาทางเอาตัวรอดก่อนค่ะแล้วท่านร้องสื่อที่ไหนก็ได้ฮะ
สื่อทุกที่ยินดีพร้อมช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้อยู่แล้ว
ก็จะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าไอ้ส่วนที่ไปรีดไถเขาเนี่ยมันเป็นส่วนไม่ดีส่วนน้อยนะครับ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะครับยืนยันว่าจะให้ความคุ้มครองผู้เสียหายด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะจัดตำรวจเข้าไปดูแลความปลอดภัยให้นะครับแล้วยังบอกว่าผู้เสียหายขอให้ดำเนินคดีอย่างเต็มที่ด้วย
ตำรวจบอกขอให้ดำเนินคดีอย่างเต็มที่เพราะตำรวจแบบนี้ไม่ควรอยู่อีกไม่ควรอยู่ในฐานะของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุจริตต่อหน้าที่ทำให้ภาพลักษณ์ของข้าราชการตำรวจทั้งประเทศต้องพลอยเสียหายไปด้วย
จริงค่ะมันเสื่อมเสียกันไปหมดค่ะที่ บอกว่าย้ายไปก่อนเนี่ย คือย้ายไปอยู่ส่วนกลางนะคะคุณ ผู้ชม สงสัยว่าย้ายไปพื้นที่อื่นก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่ไปก่อเรื่องในพื้นที่อื่น คือย้าย ไปอยู่ส่วนกลาง ก่อน อยู่ระหว่าง การตรวจสอบถ้า ตรวจสอบผลออกมาผิดจริงเขาไล่ออก ผู้บังคับบัญชายืนยันแล้วว่าไล่ออกอืม ครับเข้า ส่วนกลางเลย เข้าเข้าส่วนกลางเนี่ยมาอยู่ใน นี้เลย ที่ภูธรครับอืม
ครับ ทาง อาญาก็ถูกดำเนินคดีด้วยอืม นะคะใช่